ที่เพชรบูรณ์ข่าวนี้มีคำถามนะจ๊ะฟังกันให้ดีนะจ๊ะ
ใครที่ชอบกินน้ำปูของเพชรบูรณ์เนี่ยต้องมาดูเรื่องนี้กันหน่อยนะฮะ
คือชาวบ้านหมู่เก้าที่บ้านสันติศุกร์ที่ตำบลน้ำร้อนอำเภอวิเชียนบุรีเนี่ย
กำลังออกหาปูตามทุ่งนาดังนั้นมันคือปูอะไรฮะระหว่างปูทะเลกับปูนา
ปูนาสิคะ ปูนาฮะมันอยู่ตามทุ่งนานะฮะเอาปูมาทำอะไรเอามาทำเมนูเด็ดที่ชื่อว่าน้ำปูครับ
เขาบอกว่ามีกินปีละครั้งนะช่วงปลายเดือนตุลาคมถึงเดือนธันวาคม
เพราะว่าเป็นช่วงที่ปูมันเยอะและกำลังตั้งไข่และมันมีมันปูเยอะครับ
สำหรับวิธีทำน้ำปูให้อร่อยต้องใช้ปูนาสดตัวใหญ่เหมือนกันนะคุณนะ
จับมาล้างทำความสะอาดนำไปลวกครับแล้วก็นำมาแกะกระดองเอาแต่เนื้อปู
แล้วก็มันปูเท่านั้นนะครับหลังจากนั้นเนี่ยนำมาตำกับอะไรบ้างล่ะ
ใบมะกรูดตะไคร้ข่าแล้วก็ขิงนี่ค่อยๆตำกันไปนี่วิถีชาวบ้านนะ
คุณวิถีชาวบ้านนะฮะจนได้น้ำปูที่เข้มข้นนี่เมื่อกี้เห็นไหมฮะ
ว่ามีส่วนผสมเยอะเลย แต่เราไม่เอาส่วนผสมนะ เรากรองเอาแต่น้ำปู อ้อ ๆๆๆ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเรียกว่าน้ำปูนาน้ำปูนาน้ำปูนาสิคุณ
คุณก็ย้ำคำตอบให้คุณผู้ชมซะแล้วจากนั้นก็นำไปใส่กระทะเลย
ตั้งไฟเคี่ยวจนน้ำปูแห้งเคี่ยวกัน สามสี่ ชั่วโมงมันจะเป็นแบบนี้คุณ
มันแห้งแล้วนะจะได้รสชาติของน้ำปูที่เค็มมันกลมมีกลิ่นหอมของมันปู
แล้วก็เมื่อน้ำปูแห้งก็จะรอให้เย็นเย็นเสร็จแล้วก็ตักใส่กระปุก
กินได้เป็นปีเลยคุณเหมาะในการคลุกกินกับข้าวร้อน
หรือเอาข้าวเหนียวจิ้มนะคุณหรือว่าเอาผักจิ้มก็อร่อยไม่แพ้กันเลย
นี่คือน้ำปูวิถีชีวิตของชาวเพชรบูรณ์นั่นเองนะครับ ค่ะ